ปูเสือรอไม่ได้ปูเสือรอเจ้าตัวนี้นะ
ปูเสือนั่งเล่นโทรศัพท์มือถือเพลินชิวอยู่ดี
แขกไม่ได้รับเชิญบุกมาด้วย
เดี๋ยวตกใจทั้งงูทั้งคนโอ้โห
คนตกใจงูงูหันมาแห่ตกใจคน
โอ้โหจังหวะนี้มันคือซิตคอมชัด

จังหวะงูเลื้อยมาเหมือนงูไม่เห็นคน

คนก็เล่นโทรศัพท์มือถือรับลมชมวิว

คนคงไม่เห็นเราหรอกเลื้อยไปเงียบ
และจังหวะพอมันอีกนิดเดียวคุณดูดิ
ตายแล้วแต่เอาจริงช็อกนะ
แต่งูมันตกใจเสียงคนมัน
ก็เลยเลื้อยหนีเหมือนกันนะคะ
อีกนิดเดียวมากแบบ
ดีนะที่หันมาเห็นนะคุณ
แล้วงูมันตกใจมันก็เลยตะวัดหัวหนีไป
ไม่งั้นมันถ้ามันตกใจมันชูคอขึ้นมานี่โอ้โห

ดูสิงูตกใจคนคนก็ตกใจงู
คนก็กระโดดหนีไปเลย
บอกว่าเนี่ยเพิ่งจะเคยเห็นงูตกใจเป็นครั้งแรก

เคยเห็นไหมคุณเคยเห็นงูตกใจแบบนี้ไหมไม่ เคย เอาดีๆฉันก็ไม่ เคย อ่านข่าว งูมาก็เยอะไม่ เคยเห็นงูตกใจขนาดนี้ งูก็ตกใจคนก็ตกใจนะคะคือไม่รู้จะ ไม่ เคย ไม่เคย ครับ โอ้สะดุ้ง หนัก มากนะ ใช่ ค่ะ เออ

กันแต่ว่า เอาจริงๆงูบางทีเขาคอมเมนต์เขาบอกว่ามันอาจจะไม่ได้จ้องทำร้ายคนมันอาจจะแค่อยากผ่าน แต่มันต่างคนต่างตกใจกันเนี่ยสุดท้ายไม่รู้มันเลื้อยเข้าบ้านไปยัง นอกบ้าน คนวิ่งไปทางหน้าบ้านส่วนงูเลื้อยเข้าข้างใน อืมอ้าวเวนแล้วคนอยู่ไหนอะ
คุณเห็นไหมโอ้โห ก็เห็นเห็นว่าตอนนี้เนี่ยผ่านไปอาทิตย์หนึ่งแล้ว
เขาก็ยังปูเสือนอนหน้าบ้าน
ดีนะมีเสือ โอ้